ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า

ยิ่งแก่ยิ่งมันมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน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
นั่นกำลังดีสี่สิบแล้วกำลังโสภาห้า
แจ่มแจ๋วหนักหนาให้เรียกฉันว่า ยอดมนุษย์ป้า

พบกับป้าเนารายการยอดมนุษย์ป้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
วันนี้ป้าเนาอยากจะบอกกับป้าๆที่อยู่ที่บ้านที่สุดเลยนะคะว่า

เราจะร้องเพลงอย่างนี้กันเสมอเลยค่ะ
อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ที่ไหน
ไอ้นูนไอ้นี่ฉันจะตีเธอแน่
เห็นไหมคะเป็นเพลงอมตะที่สุดเลย
เดี๋ยวนี้เด็กอนุบาลตัวน้อยๆก็ร้องได้
คนแก่อย่างเราก็ร้องได้
วันนี้ป้าเนามาที่เขตบางขุนเทียนนะคะ
อยู่ใกล้กทมของเรามากที่สุดเลยนะคะ
ที่ป้าเนาร้องเพลงนี้ให้ฟัง เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรำลึกไปถึงอดีตความหลังนะคะ
และที่นี่ก็คือชุมชนมอญบ้านบางกะดีนะคะ
มีชาวมอญอาศัยอยู่มากมายเลยค่ะ เยอะแยะมากมาย
และที่นี่ก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมอญนะคะ
เวลาชาวมอญมีอะไรจะทุกข์จะสุขจะโศก เสียใจก็จะมาที่นี่กันค่ะ
ป้าเนามีนัดกับป้าชาวมอญที่นี่ เพื่อจะเรียนรู้วัฒนธรรมไทย
ของมอญกับไทยแตกต่างกันไหมพร้อมไหมถ้าพร้อมไปหาป้ากันดีกว่าค่ะ
ชุมชนมอญบ้านบางกระดี เป็นชุมชนมอญขนาดใหญ่
ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมไว้เป็นอย่างดีเลยละครับ
นอกจากหลักฐานด้านโบราณสถานแล้ว ก็ยังมีเรื่องของภาษา การแต่งตัว
แบบการนุ่งผ้าสบายมอญที่มีลวดลายและรูปแบบเฉพาะตัว
ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวมอญอีกด้วยล่ะครับ
โอ้ยไม่อยากจะพูดค่ะ ตอนนี้ป้าเนานะคะ ได้เดินมาถึงศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมอญ

แหม่เรามีนัดกับป้าป้าไว้ เดี๋ยวดูสิคะว่าป้าเนี่ยเขาคอยเราอยู่ตรงไหน
แต่รู้ว่าที่นี่แน่นอนค่ะ ตามมาเลยนะ

ป้าที่มีนัดกับป้าเนาไว้ใช่ไหมคะ?

สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ค่ จ้ะ
สวัสดีค่ะ ภาษามอญเรียกว่า แมะเงอและอาว อ๋อ

และนี่ก็คือ แก๊งยอดมนุษย์ป้าชาวมอญแห่งบ้านบางกระดีของเราล่ะครับผม
คนแรก ป้าภูอายุ หกสิบ ปี

ชาวมอญบ้านบางกระดีครับ ส่วนคนนี้ชื่อว่าป้าวิหาร อายุ ห้าสิบห้า ปี
ยอดฝีมือการตำข้าวเหนียวคลุกงา สุดเลิศเลยล่ะครับผม ป้าทำอะไรอยู่คะ
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ป้าสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบางกะดี
สอนปักผ้า ปักผ้าสบายเฉียงมอน อ่า ปักผ้านี่เหรอคะ เหรอ แล้วเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ อืม
นี่ปักออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ อันนี้ปัก เองกับมือหรือเปล่า? ใช่
ปักเองหมดเลย ทุกชิ้น ต้อง ทำเอง ทุกชิ้นต้องทำเองหมด เพราะ อะไรคะ เพราะอะไร
เพราะในชุมชนมอญเนี่ยต้องมีผ้าสบายเท่านั้น
เวลาไปวัด แบบนี้เลย สะพายแบบนี้เหรอคะ จำเป็นไหมว่าสีขาวหรือสีอะไรก็ได้
ไม่จำเป็นค่ะ สีอะไรก็ได้ อืมอะไรก็ได้แต่เวลาไปวัดต้องแต่งชุดแบบนี้
แต่งชุดมอญค่ะ ไม่ได้ค่ะ ชุดอย่างนี้ได้ไหมคะ เขาไม่ให้เข้าเลย
ป้าหนาวก็ต้องไปแต่งเหมือนป้า ค่ะ เหรอ บ้านป้าภูเป็นอะไรครับเป็นสถานที่
แล้วก็อยากให้ป้าเนี่ยแนะนำประเพณีของมอญนะคะ

ก่อนไปดูวัฒนธรรมอะไรของป้าที่จะอธิบายเนี่ย

ยอดมนุษย์ป้า ยอด มนุษย์ ป้า อะ

ว่าชุมชนของคุณป้ามีกี่ชุมชนคะ?
ชุมชนมอญทั้งหมดนะมี สามสิบหก ชุมชน ที่เด่นๆก็พระประแดงมอญ พระประแดง อ่าแล้วก็มอญสังขะ อ่าที่ มีสะพานมอญนะ เออสามโคก สามโคกเจ็ด นิ้ว อ่า ค่ะ ค่ะ พระประแดงใช่ สังขะ ค่ะ อ่าค่ะค่ะ สามโคก อืม เจ็ดนิ้วโอ้โ หถ้าจะพูดกัน

มากมายเลยนะคะนี่ นี่คือที่มาอธิบาย เยอะมากเลย
ไม่หยุดเลยค่ะ สามวันยังไม่จบเลยนะคะ

มากเลย แต่ตอนนี้ให้ป้าเนี่ยแนะนำมุมต่างๆของพิพิธภัณฑ์
ของป้าดีกว่านะ คะ ข้างหลังนี่ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ไหมคะ จ้ะ
อะ นะคะ คือคือ อ๋อเหร ว่าโพทันนะ ตะเกียงตะเกียง
นี่ร้อยกว่าปีนะคะ คุณป้ายังเก็บไว้เลย อืมอันนี้ สำคัญมากเนาะอ่า ค่ะ ต่อไปมุมนี้มุมอะไรคะ ยังเก็บไว้สะสมไว้ จ้า
ตรงนี้เป็นครัว สมัยก่อน ป้าเนาเคยเห็นไหมกระต่ายขูดมะพร้าว ครัวของสมัยก่อนโอ้
นี่ไงเอ้ยอันนี้แบบกี่ปีแล้วคะเก็บไว้จนเป็นค่ะ ขึ้นไปขี่แต่กลัวมันจะพังซะก่อนนะสิ ป้านาวขูดเป็นไหม
เรียกว่าเป็นร้อยปีเลยนะคะอะนี่ก็คือถ้วยจานปิ่นตรงปิ่นโตนี่เป็นร้อยปีหมดเลยค่ะ

มุมนี้เป็นมุมของงานศพของชุมชน มอญการเสีย ชีวิตโอ้การเสียชีวิตอ๋อ

ใช่ ใช่ และ รูปนี่คือรูปของ

แล้วก็นี่คือพิธีเขาก็ถ่ายรูปไว้ให้เราดูกัน
และคุณป้ารู้จักผู้หญิงคนที่เสียไหมคะ?

อ๋อตกใจหมดเลยอ๋อ

และงานศพมอญนะคะต่างกับคนไทยไหมคะ

ต่าง กันแบบว่าเขาจะมีโรงไม่เหมือนคนไทย อืม

เขาจะถ้าคนตายที่บ้านนี่เขาจะต้องห่อกับเสื่อ

เวลาก่อนจะลงก็เขาต้องใส่โรงลงจากบ้าน
และทุกวันนี้ประเพณีนี้เนี่ยสมมุติโทษนะคะ จ้ะ

ถ้าศพตายที่บ้านก็ต้องทำแบบนี้
ถ้าตายที่บ้านนั้นก็ต้องห่อเสื่อเลย

เอาไปเผาที่วัด

เพราะว่าคนมอญเขา นับถือ ก็แม่ให้โรงข

งานแต่งก็ผิดกับคนไทยอีกอะ โอ้

เขาก็จะนั่ง นั่ง

มืออีกข้างหนึ่งป้าเนา อยู่นี่ อ่าประหาร อ่า แล้วส่วน แล้ว ทำอะไรคะ
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเท่านั้น ที่ ได้รดน้ำ สัง แต่คน อื่นรดไม่ได้ ที่จะได้รดน้ำ สัง ได้

เพราะความเชื่อของ คน มอญเนี่ยคือให้พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเท่านั้นคน มอญ

ถ้าไม่รู้รู้จักป้าวันนี้นะ ก็เริ่มไม่รู้ประเพณีมอญเลยว่าเป็นยังไงบ้าง

แต่คนมอญเขาแค่มีไม้นี่ทำฝานาคแบบคนมอญ

ฝันนาคของคนมอญเนี่ยเขาจะใช้

ค่ะ เอา จะโขกตรงนี้

แล้วก็จุ่มขันน้ำมนต์
เสร็จแล้ว ป้าเนาเอามือมา ไปวางใน

สองข้างนี่ นี่
เอามาวาง เอ่อคนคนที่บวชเท่านั้น วาง
วังคนที่บวชเท่านั้นประเพณีของคนมอญ

แล้วก็บวชเหมือนคนไทย

พ่อแม่ทุกหลังคาเรือนเนี่ย
เขาอยากให้ลูกน่ะ บวช ก่อน บวช ก่อนอื

ไม่ได้ต้องบวชก่อนแต่ง

แต่คนคนไทยนี้แต่งแล้วก็ขออนุญาตลาบวชได้

คืองานลำผีมอน

ก่อนจะลำน่ะต้องผิดผีก่อน

เอาเป็นว่าป้าเนาท้องมา

แล้วก็ป้าเนาก็จะมาขอนอนบ้านป้าภู

จะนอน ตอนนี้ท้องแล้วห้าเดือน ใช่

แล้วก็ถ้าป้าเนานอนก็ผิดผี
เพราะว่าที่นี่เขานำสกุลมอนดะ

ต้องไปลำผีอย่างนี้ ถ้า ป้าเป็นคนลำใช่ไหม

แล้วชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะรู้หมดเลยว่า

นามสกุลเขาอะไรเนี่ยก็ต้องมาหลามหมด
ทุกคนนามสกุลป้าพวงต้องมาลำหมดเลย

เข้าได้ ป้านาวแต่ไปนอนไม่ได้ อืม

นอกจากแต่งงานแล้วท้องไม่ว่ากันใช่ไหมคะ

แต่ถ้าไม่แต่งเนี่ยหนีไปท้องแล้วเข้ามานี่ถือว่าไม่ดีเลย

นามสกุลเดียวกันไม่ใช่ก็คือนอนไม่ได้

ตอนนี้นะคะเราก็รู้ประเพณีของชาวมอญแล้วนะคะ

ป้าจะให้ป้าเนาทำอะไรต่อไปคะ

ป้าภูก็จะชวนป้านาวไปเล่นสบ้า
แต่ป้านาวต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ

ถ้าเล่นกันแล้วเล่นทุกอย่าง
ต้องเป็นชุดมอญค่ะ ต้องเป็น ชุดมอญเท่านั้น
ถ้าไม่ใช่มอญนี่ไม่ได้เดี๋ยวผีเข้าไหม

เฮ้ย ผีคงผีเข้าอะไรกันล่ะครับ

เป็นประเพณีการละเล่นของชาวมอญต่างหากล่ะครับ
คุยกับป้าเนานี่ปวดหัวจริงๆ
ยพาราสักสองเม็ดดีไหม
เอาเป็นว่าไปพักกันแป๊บเดียวนะครับ

จ้า อืม อะตะครุบเลย ป้านาวลูกสิ ป้านาวให้ลูก สิป้านาวก็ ต้อง ตามลูก มา ป้านั่นแหละ
ป้านาวต้องตามลูกมาสิป้านาวไม่ตามลูกนี่
สกู๊ปทำไมอะ ยอดมนุษย์ป้า